ไปดูเรื่องของการเสี่ยงโชคกันนะครับ
แม้ว่าจะมีโควิดสิบเก้าแต่เรื่องโชคลาภไม่เข้าใครออกใคร

ก็ไปนะฮะแห่ไปไหว้ไอ้ไข่กัน
หวังว่าท้ายปีนี้ของฉันล่ะ

เปิดงานเทศกาลนามัศกาลองค์พระธาตุเชิงชุม
นะครับแล้วก็หลวงพ่อพระองค์แสนสุด ยิ่งใหญ่ นี่

จะถามว่าทำไมปุ้ยขึ้นไปรำตรงนั้น
อุ้ยกล้ามาก

จัดขึ้นที่พระธาตุเชิงชุมวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ขณะที่พุทธศาสนิกชนและก็นักท่องเที่ยวที่ไปร่วมงานนี้นะครับ
ก็ไหว้สักการะองค์พระธาตุกันอย่างล้นหลามเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยงานนี้จะมีไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เลยนะครับ

ว่าไม่ได้นะผมว่าปุ้ยหน้าก็คล้ายเบล
อก๊อฟพูดดีเลิกอ่านข่าวแล้วอยากกินอะไร

ไปต่อกันที่บรรยากาศการไหว้ขอโชคลาภนะครับ
รูปปั้นไอ้ส้มฉุนที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทเลยนะครับ
คึกคักเหมือนกันแต่ย้ำแบบนี้คุณผู้ชมครับ

จะไปไหนมาไหนขอโชคลาภต้องระวังกันด้วย

นักเสียงโชคชาวบ้านเขาไปกระซิบขอพรพร้อมขอเลขเด็ด

จุดทูปเสียงทายกันทั้งวันนะครับ
พลาดไม่ได้ก็ไปส่องเลขปลายประทัดนะฮะ
เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่เสียงโชค
ตามความเชื่อในโอ้นี่เขาเสี่ยงเซียมซีกันอยู่

นี่เขาจุดเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาโชว์แบบนี้แหละฮะ
มีคู่รักคู่หนึ่งเป็นคนกรุงเทพ
เขาเอาเค้กไอศครีมไปแก้บนไอ้ส้มฉุน

เขาบอกว่าโอ้ยถูกรางวัลนะสิมีเงินเข้ากระเป๋าเป็นแสนนะสิขอไปแล้วมันได้อะสินะฮะ
ก็เลยมาจุดทูปเสี่ยงทายได้ไปอีกทีนี้
โอ้แต่มันก็เยอะเหมือนกันเนอะนี่ฮะหลายอันของใครของมัน
ก็เลยนำไปเสี่ยงโชคกันเดี๋ยวลุ้นรางวัลงวดนี้แหละปีใหม่นี่แหละจะเข้าอีกหรือเปล่าค่ะ
หลังจากนี้เขาบอกว่าเดี๋ยววัดจะปิดพื้นที่ชั่วคราวแล้วนะฮะ

เพราะว่าเดี๋ยววัดจะทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้มั่นใจ
เดี๋ยวหลังปีใหม่ก็คงจะเปิดให้เข้าไปขอพรกันใหม่
ค่ะ ไปดูบรรยากาศในวัดป่าบึงหล่ม
อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรกันหน่อยนะคะ
จุดนี้ก็คึกคักไม่แพ้กันเลยค่ะ
ชาวบ้านเป็นสิบชีวิตนะคะไปไหว้ขอโชคลาภ
จากรูปหล่อกุมารไอ้ไข่นะฮะหลังจากที่งวดที่ผ่านมานะฮะ
หลังจากที่งวดที่ผ่านมามีคนได้โชคลาภกันไม่น้อยเลยนะ
เอาเครื่องเส้นไหว้เนี่ยพร้อมชุดทหารของเล่นเด็กน้ำแดงประทัด

คือเขาบอกว่าแม่นแม่นดูจากของแก้บนใช่ไหม
นะชาวบ้านยังโชว์เลขหางปลายประทัด
บอกว่าเนี่ยหลังจากที่แก้บนเสร็จแล้วก็ต้องมีการจุดประทัดใช่ไหม

ก็เลยนำตัวเลขชุดใหม่นี่แหละค่ะ
จะไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อหวังดวงดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ส่วนที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
มีชาวบ้านแวะเวียนไปไหว้ขอโชคจากรูปปั้นไอ้ไข่เหนือ
ซึ่งในช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มัสนะครับ
มีชาวบ้านเนี่ยนะฮะเอาชุดซันตาคลอสนะครับ
สีแดงสดใสทีเดียวมาสวมให้รูปปั้นไอ้ไข่เหนือ

บอกว่า งวดสุดท้ายของปีนี้นะครับบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยต่างมาหาซื้อเลข
ซึ่งตรงกับเลขทะเบียนของรถอเนกประสงค์นะครับ
ของพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรท่านเจ้าอาวาสนะครับ
โดยชาวบ้านเชื่อว่าจะนำโชคดีมาให้นะครับ
ถูกรางวัลสมใจแน่นอนนะครับ